ใช่คุณป้านะไปนั่งยองเอาไม้คอยเขียเนี่ยนะฮะ
มีอีกหลายจุดนะคะเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นที่ตรังเหมือนกัน
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยากจะรู้จักผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
เขาก็เลยไปสอบถามปรากฏว่ามีชื่อว่านายเสริมรักหรือว่ากิ่งจิตติอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกแชร์คลิปที่ช่วยสังคมแบบนี้แหละนะคะ
แล้วก็ได้รับความชื่นชมในโลกออนไลน์
เขายอมตากฝนใช้ไม้เขียเศษขยะแล้วก็ใบไม้ที่อุดฝาท่อระบายน้ำในทางสาธารณะ
ขณะที่ฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมขังในจุดนี้ก็คือชุมชนควนขันตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังค่ะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายเสริมรักเล่ามานะคะบอกว่าทำไปเพราะว่ามีจิตอาสา
ไม่มีข้อแม้ค่ะเนี่ยค่ะ ดูเศษใบไม้เศษดินเยอะเลยนี่จากหลุมหลุมเดียวนะเนี่ย แม้ว่าฝนจะหยุดตกแล้วเขาก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม
เพราะว่าพอฝนตกเสร็จแล้วนะคะใบไม้เนี่ยเขาจะไปดันอยู่ที่ท่อ ลงไปไม่ได้ถ้าตก

เขาก็เลยทำตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองนี่สร้างภาพหรือเปล่านะคะ

ก็เข้าไปขอร้องว่าอย่าเอาไปแชร์นะ
ไม่อยากให้ดูเหมือนเป็นการสร้างภาพค่ะ
ไปฟังเสียงนายเสริมรักหรือนายกิ่งหน่อยค่ะ
ก็เห็นอยู่ครับแต่แต่คือตอนแรกผมก็เห็นอยู่
แต่ผมผมก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องแท็กผมหรอกครับเพราะว่า ผมผมไม่ต้องการแบบเดี๋ยว
หาว่าสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่

เขาเฉยไม่ได้ไปลงในแบบ

อะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าโอเคครับไม่เป็นไร แล้วเกิดวันวันหนึ่งวันนี้ครับ
เพราะว่าพี่ก็ได้ติดต่อมา แล้วผมก็เอ๊ะงง แล้วก็ก็ได้คุยกันครับก็ได้มามามาถึงจุดนี้
ไปสอบถามคนที่โพสต์นะคะคลิปนี้ค่ะ
ก็คือนายจารุวัฒน์จำปาเป็นเจ้าหน้าที่พนักงาน
โสทัศนศึกษาของโรงพยาบาลตรัง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นขับรถผ่านมาพอดีเลย
เห็นนายกิ่งกำลังเก็บขยะกลางสายฝน
ก็เลยลงมาจากรถแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
อยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในสังคมนะคะ
ส่วนคุณแม่ของนายกิ่งก็คือนางชรวยทองงามนะคะ
บอกว่าลูกชายนี่ชอบช่วยเหลือสังคมเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
กนกหวีดติดตัวเป็นประจำเลย
เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็จะเป่านกหวีดเพื่อให้คนที่เข้าไปช่วย
รู้สึกภูมิใจมากที่ลูกเป็นคนดีของสังคมค่ะ
นะครับคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาชื่นชมนะฮะ
บอกว่านี่แหละคนดีของสังคมที่สังคมเราต้องการทุกวันนี้
มีแต่คนอะไรก็ไม่รู้นะ
มีบางท่านบอกว่าระวังงูด้วยนะ
เวลาไปเคลียร์อะไรอย่างนี้นะครับ